มาถึงช่วงสุดท้ายของเราคุณพี่ค่ะ
พูดเลยผู้ชายในฝันของเราสัปดาห์นี้ยังคงเป็นสายรอง

แต่เป็นสายร้องมาจากทางเมืองเหนือนะคะ

เปิ้นเสียงทุ้มนุ่มลึกตัวสูงชะลูดเท่มากๆนะเจ้า

พูดขนาดนี้อภิษบอกไปเลยสิว่าเป็นใคร

หนุ่มเป้วงไม้เจ้า

เอานั่นก็คือเป้วงไม้ เข้าใจแล้ว
คำถามลับแบบเป็นออเดิร์ฟเสิร์ฟเบาๆ
ที่จะไปสัมผัสความแบบว่าแน่นแบบเต็มถามแบบ
แน่นๆ เต็มๆ ในวันพรุ่งนี้ ถ้าอย่างนั้นนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าหนุ่มเป้วงไมค์เขาจะตอบคำถามได้แซ่บแค่ไหน อ๋อ ถามแน่นๆโอเค

ผู้ชายในฝัน
ฉันว่าเราอยู่ ก่อนได้ไหม ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลง
สิบห้าคำถามกับเป้วงไม้

น้ำพริกหนุ่มหรือน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกหนุ่มครับ อร่อยกว่าครับอร่อยกว่า
แฟนเก่ากับแฟนใหม่ใครทำอาหารอร่อยกว่ากัน

ไม่มีไม่มีแฟนใหม่บ้า
ชอบสาวสูงโปร่งนางแบบหรือตัวเล็กกระทัดรัด
ชอบสาวสูงโปร่งนางแบบครับเพราะว่าเราตัวสูง
สวยอวบอัน หรือน่ารักบอบบาง
ชอบสาวสวยอวบอันครับมันถนัดมือดีฮะ
วีรกรรมความเจ้าชู้ของคุณคือ
ก็คบพร้อมกันทีเดียวสี่ห้าคนครับแต่ตอนนี้เลิกเจ้าชู้แล้วครับ

เสียงร้องกับหน้าตาอะไรดีกว่ากัน
ต้องให้คุณเป็นคนตัดสินมั้งครับ
เสียงหายไปหนึ่งวันจะทำอะไร
ร้องไห้ก่อนเลยอันดับแรกเป็นสิ่งเดียวที่หายไปไม่ได้ครับต้องมีครับ
บนร่างกายชอบส่วนไหนมากที่สุด

ข้อดีของคนตัวสูง
เข่าดีไหมสูงยาวเข่าต้องดีฮะ
ท่าที่ทำแล้วคิดว่าเท่ที่สุด

พูดแบบตัวร้ายหนึ่งประโยค
ถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่กับรับบทนางโชว์เลือกแบบไหน

มอบหนึ่งเพลงให้กับสาวๆ
หยุดไม่ได้แล้ว หัวใจ
จะไม่ยอมปล่อยเธอให้ไปจากฉัน
อกหักล่าสุดเบอร์หนึ่งถึงสิบคุณเจ็บเบอร์ไหน
เจ็บเบอร์เบอร์สิบเลยครับ
ชวนแฟนๆดูรายการในแบบภาษาเหนือ
ดีพลาดนะครับผมปะกับผมนะครับเป้วงไม้นะครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืม
เพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีมาให้ติดตามกันต่อ
เราจะพูดคุยกับผู้ชายในฝันต่อตลอดครึ่งชั่วโมงเลย
ตายแน่ๆละลายแน่ๆตายแน่ๆสูงเท่เสียงนุ่มหูเว้ย คือเขาแบบ
เขาแบบจะชอบแบบไหนก็ไม่รู้นะแต่ยังไงเนี่ยนะ เราว่านะพี่เขาเป็นคนที่แบบว่ามีประสบการณ์เราก็น่าจะเลือกรับได้
เขาต้องเลือกรับคนที่มีประสบการณ์ด้วยกัน

ต้องวัดกันที่ประสบการณ์แล้วก็วัดกันที่ร่องรอยของประสบการณ์ด้วย
ใครที่มีร่องรอยของประสบการณ์หรือร่องรอยอรยธรรมเยอะกว่ากันน่าจะได้เข้าไป

ดูสิเป็นริ้วเต็มเลยอะ
แล้วต้องติดตามพวกเรา ได้นะคะแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสอง เอช ดี ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีคำถามแซ่บนะคะอยากจะฝากพวกเราถามผู้ชายในฝัน
ฝากมาได้เลยนะคะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานได้นะคะ
วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สดีค่ะ อุ้ยน้องสวยอะ

สวัสดีค่ะ